คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาดูสถานการณ์ต่างประเทศกันหน่อยนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเหมือนกัน
คราวนี้เป็นถนนยุบค่ะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะคะ

ก็ทำเอาคนที่สัญจรไปมาเนี่ยได้รับบาดเจ็บกันไปตามตามกันเลยนะคะ
ที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดกลางเมืองหลานโจมณฑลกานซู
ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศค่ะ

คือประชาชนเนี่ยเขากำลังเดินสัญจรไปมาบนท้องถนนตามปกตินะคะ
อยู่ถนนยุบลงไปแบบนี้คุณผู้ชม

ไม่บอกกล่าวไม่มีปีไม่มีขลุยใดทั้งสิ้น

คนเขาก็แตกตื่นวิ่งหนีกันนะคะ
หลายคนถึงกับต้องหยุดยืนดูเลยเพราะว่าตกใจจริง
โดยรายงานข่าวบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายวันอังคารค่ะ
ซึ่งมีคนตกลงไปสองคนด้วยกันบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ทางการท้องถิ่นของเมืองหลันโจสั่งปิดถนนบริเวณนี้

เหตุการณ์ถนนยุบครั้งนี้เกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ค่ะ